ดูเรื่องนี้หน่อยนักท่องเที่ยวต่างชาติ
คือฝ่าฝืนมีทงแดงเตือนแล้วนะ

ปรากฏว่านักท่องเที่ยวต่างชาติ
สภาพอากาศแบบนี้ใครเขาเล่นน้ำกัน
เหมือนกันคุณผู้ชมแล้วสุดท้ายเนี่ย
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูนะฮะ

โอ้โห โอ้ยไปอยู่กลางทะเลแล้ว

ยังไงยังไงอะไรมันเกิดก่อนกันในน้ำ

แล้วสรุปคือเจอเจออยู่ในสภาพไหนแบบไหน

เมื่อกี้เห็นทงแดงปักแบบชัดแล้วใช่ไหม
เจ้าหน้าที่น่ะไปเจอว่า
ผู้ชายกับผู้หญิงขึ้นจากน้ำทะเลมา
แล้วก็มีกระดานโต้คลื่นแบบนี้ค่ะ

เขาบอกว่าโอ๊ยมีชาวต่างชาติลงไปเล่น

กลางทะเลตรงนู้นจริงแล้วหายไปแล้ว

คนที่วงแดงกับคนที่อยู่บนหาดนั้น

คนที่วงแดงเนี่ยคือคนที่หายไป

ฝ่าแบบกระแสคลื่นแบบนี้

สุดท้ายเจอคุณผู้ชม เจอแบบไหนรู้ไหมเจอแบบที่เขาเดินขึ้น

เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยคนนี้คนนี้ที่กำลังคุยอยู่เนี่ยค่ะ ใช่เจ็ดสิบแปดแล้วอะดอม ดูสูงอายุแล้วนะ โอ้แต่เขาใส่ชุดแบบนักว่ายน้
ขึ้นมาเองอะเอ้า

เป็นชาวอเมริกันนะคะก็มาอยู่ในเมืองไทย

บอกว่าที่พวกเรามาเนี่ยมีคนแจ้งไปไง
ว่ามีนักท่องเที่ยวจมน้ำหายไปในทะเล
ก็เลยต้องเอากำลังไปตรวจสอบไปค้นหา
โอ้ยคุณชาลีบอกว่าโอ้โหผมนี่แหละ

แล้วเมื่อก่อนหนุ่มเนี่ยนะเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ
แล้วที่มาอยู่ไทยจริงอยากพักผ่อน

น้ำทะเลก็น่าไหว้เล่นมากเลยค่ะ

เขาชอบชอบไหว้ฝากกระแสคลื่น
มันสนุกนี่เคยมาเล่นเล่นคลื่นทะเลที่เกาะฮาวายแล้ว
พอมาที่ชุมพรจิ๊บเบเบธรรมดามากเลย
ทีนี้ก็ขอโทษด้วยละกันนะ
พี่กู้ภัยต้องมาค้นหาแบบนี้

แต่แหมอดไม่ได้จริงเวลาเห็นคลื่นมาเนี่ย
อยากที่จะลงไปโต้คลื่น ลงไปฝากกระแสคลื่นแบบนี้ครับ
สุดท้ายค่ะก็ตักน้ำจืดอาบ
บอาบอาบคือเขาเอา ใช่เขาเอา ถังมานี่นี่นี่ ล้างตัวนะ อืม

แล้วก็รักเมืองไทยมากคือรู้ทุกอย่าง

เอาถังใส่ซาเล้งมาแบบนี้เลยอ่า
สากู้ภัยก็เฮ้ยโล่งอก

คนอื่นห้ามนะคนอื่นอย่าเด็ดขาดนะครับคุณผู้ชมฮะ
ว่าครั้งนี้ฝรั่งคนนี้เขาเคราะห์ดีมากกว่า
ครับ นะครับอย่าไปเสี่ยงเด็ดขาดนะ